โอ้โหวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วใน

ร้อนเลยเป็นไงโดนไหม

ร่วมกันสมมนาคุณผมหน่อย

เจ็ดแปด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถูกแล้ว

ต้องตามงวดหน้าต้องตามซื้ออีก

ผมก็ตามมาทุกงวดนี่ที่ผมนับนะ
สิบงวดเข้าไปแล้วนะพี่ฝนต้องตามตัวเดิมเนี่ย ตามตัวเดิม
เอางี้เอางี้คุ ยกันเรื่องตัวเลขมันก็สนุกสนานกันแบบนี้แหละ อ่า
มีทั้งได้และมีทั้งเสียส่วนใหญ่จะเสียเพราะฉะนั้นเราก็ปลอบใจกันไป
ค่ะใช่ค่ะเรามีความรู้สึกว่าเรามีความหวังในทุกงวดอะ
จริง ก็อยากให้มีความหวังกันแหละคุณผู้ชม
งวดนี้พลาดไปไม่เป็นไร วดหน้ายังมีอีก ค่ะไม่เป็นไรง อ่าแล้วก็
ขอบอกนะว่าอย่าซื้อแผ่นเดียวแบบนี้ใบเดียวแบบนี้ไม่เอาไม่ถูก เขาต้องซื้อเป็นกระตัก
แล้วแต่แล้วแต่คนละกันพี่ฝนใครมีมากก็อยากจะลงทุนมากก็ไม่ได้ว่ากัน
แต่บอกแบบนี้ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ
แล้วอย่างนี้มันใกล้จะถึงเวลาแล้วไงชาวกรุงเทพเขาจะได้เลือกผู้ว่ากันใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะขอเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวกรุงเทพนะคนที่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ก็ได้นะในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ
ไปร่วมการสะท้อนปัญหามหานครจากใจคนกรุงลองไปสะท้อนปัญหาด้วยกันครับกับทางไทยรัฐ

แล้วไปตอบคำถามตามขั้นตอนได้เลยพี่ฝนค่ะโดยร่วมกันทำโพลนี้ขึ้นมานะฮะ
โอ้ก็ตั้งแต่วันนี้นั่นแหละยาวไปเลยจนถึงยี่สิบสี่เมษายนผมจะบอกแบบนี้
นี่คืออีกหนึ่งเสียงสะท้อนที่เราอยากจะบอกกับผู้ว่าที่กำลังจะเลือกกันเนี่ย
เขาจะมาช่วยแก้ได้หรือไม่
เราอยากให้ท่านช่วยเราเรื่องอะไรบางทีเราอาจจะต้องบอกปัญหาของเราด้วย
ท่านอาจจะไม่รู้จริงนะคะก็ขอฝากกับคนที่มีสิทธิ์มีเสียงนะคะ
ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะถูกต้องครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เรื่องราวข่าวสารเรามาหลากหลายไม่ใช่แค่เรื่องลอตเตอรี่

ลืมมันไปลืมมันไปเรื่องราวของเราในวันนี้มีมากมายหลากหลายให้ได้ติดตามกัน
ซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เอ้าโลกโซเชียลร้อนระอุแชร์คลิปอดีตผัวขับรถตามเมีย
โหแล้วไปเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเมียถามสิว่าทำแบบนี้ทำไม
เหตุการณ์นี้นะคะก็ระอุนะคะแล้วก็ระทึกไม่แพ้กัน
ตำรวจค่ะไล่ล่ารถยนต์ต้องสงสัยหลบหนีข้ามจังหวัด
หลังก่อเหตุทะเลาะวิวาทชนร้านค้าเสียหายสุดท้ายจบอย่างไร
ต้องรอดูค่ะ สงกรานนี้มีเมาเมาไม่ว่าแต่อย่าขับดี
ลุงวัยหกสิบเอ็ดปีเมาตั้งแต่กลางวัน
เจอด่านเรียกก็โวยไม่ยอมไม่ให้ความร่วมมือ
เอ้าสรุปเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
นี่แหมรำมาเลย

ท่าทางพี่ฝนนี่ต้องการให้ผมทักมากเลยนะ

แมงวันแมงวันมาบินเต็มหัวเลย

ผีเสื้อค่ะวันนี้จะใส่มาให้ทักไง
เพราะว่าสงกรานเราก็อยากหาอะไรมาเล่นให้มันสนุกอะไรประมาณนี้

ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนโอ้โหร้อนแบบร้อนจริง

ก็มันแลบแล้วมันก็หลุดออกมาเลยไงเพราะมันร้อนมาก เอาเพราะฉะนั้นใจ

เออหาน้ำมาดื่มจะได้คลายร้อนแต่อย่างนี้

เรื่องราวข่าวสารที่เราจะดูกันเนี่ยโอ้โหเริ่มต้นก็ร้อนเลยนะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวของความหัวร้อนภายในครอบครัวครับ
ยังไงอดีตสามีขับรถไปตามอดีตเมีย
ที่พาลูกออกไปไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน
สุดท้ายไปทำร้ายร่างกายอดีตเมียต่อหน้าลูกด้วย
เอาไปดูเหตุการณ์หน่อยครับ
ทำเขาแบบนี้

เขาเห็นกันหมด

อันนี้ครับ
ไอ้กูถามมึงแหละ

เออ

มึงไปลูกกูไม่ได้ว่าหรอกมึงจะตบเขา
ก็ขี่รถออกมาแล้วก็จบแล้วพี่จะจอดมันทำไมอะ
โอ้โหพี่ฝน
แค่ได้ยินเสียงก็ปวดใจแล้วค่ะพี่อาร์ม
มันคือแบบความรุนแรงในครอบครัวแล้วนี่คือลูกก็ร้องไห้อยู่ข้างด้วย
ใช่ครับคลิปนี้นะครับถูกผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าเบื่อแดดตอนแปดโมง
เอามาโพสต์เอาไว้ มีข้อความระบุไว้ด้วยนะ
ทำเกินไปไหมไล่ตามไปตีตัวเขากับลูก
แล้วก็ยังถามหาความเป็นคนว่ายังมีอยู่หรือเปล่า
เพราะอะไรเนี่ยที่ถ่ายนี่คือช่วงท้ายที่ทำร้ายร่างกายแล้วนะ

ขนาดมีคนขับรถผ่านมาแล้วก็จอดดูเพื่อที่จะพูดบอกว่าให้หยุด
แต่สุดท้ายยังไป มีแถมขี่ไปอีกดูสิละกัน
เนี่ยแล้วใครเขาจะอยากอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาครับ
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนตานีอำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์
ผู้เสียหายก็คือนางสาวปูนามสมมุติเธอเล่าว่าเธอน่ะเลิกรากับสามีมาเนี่ยเกือบปีแล้ว
คืออดีตสามีน่ะติดเหล้าชอบใช้ความรุนแรงแล้วไปมีผู้หญิงคนใหม่เรียบร้อยแล้วด้วย
แต่อย่างนี้ด้วยความที่ว่ามีลูกด้วยกันอดีตสามีก็ยังมารับลูกเนี่ยนะฮะ
ไปเล่นด้วยเสมอก็ด้วยความที่ว่าเรามีลูกด้วยกันใช่ไหมก็อาจจะช่วยกันดูแลลูกอย่างเดียว
แต่ฐานะสามีภรรยามันขาดกันแล้วค่ะวันเกิดเหตุครับอดีตสามีก็มารับลูกชายวัยหนึ่งขวบ
ไปทำบุญที่วัดป่าแถวนั้นแหละระหว่างนั้นมีคนโทรมาบอกว่าเฮ้ยเธอรู้หรือเปล่า
อดีตสามีเธอน่ะเอาลูกไปนั่งในวงเล่าด้วยตัวคนเป็นแม่ไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วง
เลยตามไปที่บ้านของอดีตสามีเพื่อจะพาลูกกลับแต่ด้วยความที่ว่าพอไปแล้วไปเจอกับแฟนใหม่ของอดีตสามี ค่ะ
แบบว่าคงจะมีปากเสียงกันละมั้งลักษณะเหมือนมีตบตีกันด้วย อุ้ยมีแผลด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วพอตบตีกับแฟนใหม่เป็นไงอดีตสามีก็เข้ามาห้ามปามแล้วก็ไปทำร้ายเธออีก
เธอบอกว่าเนี่ยเธอได้แผลกลับมาเนี่ยเห็นไหม จากนั้นก็แยกย้ายกันแต่อดีตสามีไม่จบไง
ขับรถตามมาปาดหน้าแล้วก็ลงมาตบใบหน้า สองถึงสาม ครั้งแถมถีบซ้ำอย่างแรงด้วย

กำลังอุ้มลูกน้อยอยู่ด้วย

น่าจะน่าจะหึง
เขาคือน่าจะโกรธหนูกับหนูไปทำร้ายเมียเขา
ก่อนที่เราจะมีเรื่องกันคือหนูกับเมีย
คือเขาเอาลูกไปเมื่อเมื่อเช้า
นะเขาเอาลูกไปอยู่ในวงเล่าอย่างนี้ไม่มีคนดูนะ
หนูก็เลยแบบเออหนูควรเป็นแม่
หนูก็เลยว่าเอ้าแล้วลูกจะอยู่ยังไงอะเอานมไปขวดเดียวอะ

ความรุนแรงเนี่ยที่ทำร้ายเนี่ย
คือไม่ใช่ครั้งนั้นก็คือมาอย่างเงี้ยมาขอลูกไปเล่นอะ
คือลูกไม่ในขณะที่ลูกไม่สบายหนูก็ว่า
หนูก็บอกทางแม่ แม่สามีเก่าว่า
หนูให้ไปไม่ได้หรอกลูกไม่สบาย
เอาล่ะสุดท้ายมีความรุนแรงเกิดขึ้น

ใช่ค่ะเพราะว่านางสาวปูนะครับไปแจ้งความเอาไว้ที่สพโชคนาสามนะครับ
เพื่อดำเนินคดีกับอดีตสามีแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลประสาทนะครับ
เพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีต่อไปครับ

ช่วยนะคะช่วยแบบในเรื่องของการแบบว่า
อย่าให้เข้าใกล้ในช่วงกี่เมตรกี่เมตรอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าฝนว่ามันก็เป็นอันตรายกับเด็กด้วยนะ
ถูกต้อง ใช่ครับ ค่ะเด็กก็ยังเล็กอยู่เลย
โอเคค่ะสถาบันครอบครัวสำคัญนะคะยังไงก็เนาะ
รักกันให้มากมาก เห็นบอกว่าที่นี่ครับที่เกาะสมุย
โอ้โหบอกว่าไปจับผู้ชายคนหนึ่งที่คลั่งเลย จริงแล้วเนี่ย
ข่าวนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็พูดกันมาหลายครั้งนะเรื่องยาเสพติด
นะคะก็คือชายคนนี้เขาประสาทหลอน

เขาคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายเขาแล้วเขาก็เลยจุดไฟเผาบ้านตัวเองซะงั้นนะคะ

ญาติญาตินะคะกับเพื่อนบ้านเนี่ยช่วยกันเลยขนข้าวขนของกันชุลมุนวุ่นวายเลย
ทั้งยกถังแก๊สเข็นรถหนีออกจากบ้านที่ถูกไฟไหม้นี่เห็นไหมคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ระดมฉีดน้ำกันใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะถึงจะคุมเพลิงไว้ได้
แต่ว่าบ้านก็วอดไปทั้งหลังแบบนี้นะคะรวมทรัพย์สินในบ้านที่ขนหนีไม่ทันอีกนะ

บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านโบราณค่ะขนาดใหญ่เลยอายุเกือบร้อยปี

แปดสิบ หมู่หกนะคะอยู่ภายในซอยบ้านบางปอซอยห้าตำบลแม่น้ำอำเภอเกาะสมุย

ก็คือนายธนพลลิ้มสุวรรณหรือว่านายจอมอายุสี่สิบปี
ซึ่งเอ่อพอพอเผาเสร็จนู้นก็แอบไปหลบอยู่ในสวนมะม่วงข้างบ้านนะอ่า
ตำรวจก็ไปตามรวบตัวมาได้แต่พอรวบมาได้ปุ๊บ

นี่ตำรวจบอกให้นั่งให้นั่งแล้วยังไงไม่

วิ่งหนีอีกรอบเพราะคิดว่าเขาเนี่ยจะถูกทำร้าย
วิ่งไล่ตามกันจับกันมาได้นะคะ
ผู้ก่อเหตุนี้ก็มีอาการมีความเหมือนมึนเมาอย่างหนักเลย

ไปดูช่วงนั้นหน่อยฮะ

ผมครับผม เราเป็นเราเป็นคนจุดใช่ไหม ขอบคุณ

นั่งครับนั่งนั่งเจียวฟัง นั่ง
นั่งรับเลยนั่งรับเลยนั่งรับ เฮ้ยนั่ง นั่ง เห็นไหมเห็นไหม รู้ตัวไหมทำอะไรลงไป

นี่นะคะดูจากอาการดูจากตาแล้วเนี่ยลอยไม่มีสติแล้วนะคะ
อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับคุณยายอายุแปดสิบสามปี
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยยายก็สังเกตเห็นพฤติกรรมนะว่า

แล้วบอกว่ามีคนแอบมองแล้วก็จ้องจะทำร้าย
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะวิ่งออกมานอกบ้านแล้วก็เกิดเหตุ

ญาติญาติก็ต้องรีบเอายายออกมาก่อนนะครับ
พร้อมกับช่วยกันขนข้าวขนของเท่าที่จะคว้าได้
ก็เลยจุดไฟเผาบ้านก่อนที่จะวิ่งหนี
นางชื่นจิตเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุนี้เห็นไหม
เคยติดยาเสพติดแล้วก็เคยไปรักษาตัวแล้วก็บำบัดแล้ว
แต่กลับมาออกมาปุ๊บก็มาเสพอีกนะคะ
แล้วก็มักจะมีอาการหลอนแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเผาบ้านไงคะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เหมือนไปรักษาตัวแล้วเหมือนกลับออกมาแล้วก็เสพอีก
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใจด้วยหรือเปล่าคะ
มันอยู่ที่ใจว่าเราต้องแบบเราต้องอยากเลิกจริง
แล้วกำลังใจที่สำคัญคือคนในครอบครัวนี่แหละต้องช่วยกัน ดูนะครับใช่ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องครับตำรวจนะฮะไล่ล่ารถคันนี้อย่างระทึก
เรียกได้ว่าหนีข้ามจังหวัดจากจันทบุรีไประยอง
สุดท้ายต้องยิงล้อให้ล้อแตกแล้วจับได้
สรุปว่ามีอะไรอยู่ในรถหรือเปล่าไปดูฮะ
เอ้า นี่ต้องสกัดจับกันแบบนี้เลยนะอ่า ค่ะ

เนี่ยไล่ล่าแบบโอ้โหข้ามจังหวัดเลยพี่ฝน

ขับรถไล่ตามรถยนต์ต้องสงสัยนะฮะ
มิซูบิชิปาเจโร่สีขาวทะเบียนกไก่นหนูแปดเจ็ดหนึ่งห้าจันทบุรี
เขาคาดว่านี่คือผู้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทที่ตลาดซุยตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
แล้วขับรถเนี่ยชนร้านค้าเสียหายแล้วหลบหนี
ตำรวจก็พยายามจะค้นไงแต่คนขับรถคันดังกล่าวมันเร่งเครื่องขับฝ่าด่านไปเลยเขาคาดว่าเฮ้ย
มีอะไรต้องสงสัยในรถหรือเปล่าต้องไล่ตามไม่ได้แค่ไล่ตามข้ามอำเภอแล้วข้ามจังหวัดเลย

ก็ขับข้ามจังหวัดจากจันทบุรีไปตามเส้นทางถนนสุขุมวิทย์จนถึงระยอง
โอ้โหระยะทางเป็นร้อยกิโลนะ

ไก่ครับส่วนการสกัดจับทำไง
ใช้อาวุธปืนนี่แหละยิงไปที่ล้อล้อยางน่ะ
โอ้โหบริเวณด้านหลังซ้ายมันแตกปุ๊บ
ก็ขับรถปาดหน้าบังคับให้จอดทันที
เข้าจับกลุ่มตัวก็เจอกับนายชนวิทย์เทวินอายุยี่สิบหกปีคนขับ

จับได้แถวหน้าโรงเรียนวังหินตำบลวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
แต่อย่างนี้ตรวจค้นไปตรวจค้นมา

คุณอาม ไม่ได้เจอยาเสพติด
โถสรุปว่าทำไมต้องหนีขนาดนั้นล่ะ
ตำรวจก็พยายามเค้นพยายามสอบตัวคนขับนั่นแหละว่า
เอ๊ะทำไมต้องหนีตำรวจแบบนี้
สรุปว่าคนขับเขาก็ยังไม่ยอมบอกอะไร
นั่งนิ่งเฉยอยู่อย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างนี้ครับตำรวจสายตรวจก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะฮะว่า
หลังจากรับเหตุทะเลาะวิวาสที่บริเวณตลาดช่วย
พบว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะฮะพยายามหลบหนี
แล้วทีนี้ไอ้รถคันดังกล่าวเนี่ยมันขับชนร้านค้าก่อน
ทางตำรวจเนี่ยรีบประสานตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
แล้วก็ตำรวจทางหลวงจันทบุรีร่วมกันสกัดจับ
สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุจริงว่าทำไม
ถึงหลบหนีแบบนี้คาดว่าจะกลัวความผิดเรื่องของทะเลาวิวาสก่อน
แต่เรื่องของสารเสพติดหรืออะไรเดี๋ยวเขาไปตรวจกันอีกทีหนึ่ง
แต่ถ้าหนีขนาดนี้มันเหมือนกับตำรวจก็ให้ความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอะ

เหมือนมีอะไรผิดรุนแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ต้องลองตรวจกันต่อไปนะคะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานที่เมาแล้วขับนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะเนี่ยคุณลุงคนนี้นะคะเมาตั้งแต่กลางวันแล้ว
ขี่มอไซค์ขี่ไปไหนขี่เข้าด่านค่ะ
ขี่เข้าด่านตำรวจก็ตรวจวัดเลยวัดแอลกอฮอล์
แต่แกก็โวยวายไม่ยอมให้จับนะไปไปดูภาพกันค่ะ

เสียงพูดแล้วไม่น่าเมานะ
มันชัดขนาดนี้พี่ฝน เอ้ยขับมานิดเดียวเอง
เอาจะอย่างนี้จะเท่าไหร่มันก็อันตรายหมดเขาลนลงกันอยู่

คุณลุงสมปองชัยบุภานะคะอายุหกสิบเอ็ดปี
ยอมรับค่ะว่าดื่มเหล้ามาแล้วก็พูดจาอ้อแออ้อแอแบบนี้แหละ
บอกว่าเนี่ยยังขี่รถมาได้เลยอีกไม่ไกลก็ถึงที่ทำงานแล้ว
อีกนิดเดียว นิดเดียวแถมยังบอกตำรวจว่าขอเป่าอีกครั้งได้ไหม
ทำไมอะ ขอเป่าขอ เป่ารอบสองเห รอ? ไม่ แน่ใจ
ไม่เชื่อว่าจะสูงขนาดนั้นนะคะแถมยังบ่นว่าแค่นี้จะจับเข้าคุกเลยเหรอ
โอ้โหมันไม่ใช่แค่นี้นะลุงต้องคิดใหม่นะ

เอางี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงไหนครับ?
ในช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะวันที่สิบห้าเมษายน
ขณะที่ตำรวจสภบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตั้งด่านตรวจนะคะจุดสกัดเมาแล้วขับ
บริเวณหน้าสพบางปะกงนะคะถนนเทพรัฐ
กิโลเมตรที่สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดนะคะช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพมหานครนี่แหละ

ก็มาเจอคุณลุงสมปองนี่แหละที่เมาแล้วขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่ด่านตรวจเลยนะ
แน่ไหมล่ะพอให้เป่าวัดค่าระดับแอลกอฮอลนี่สูงถึงสองร้อยห้าสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

สูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้กฎหมายกำหนดไว้ห้าสิบมิลลิกรัม
โอ้โหสูงปี๊ด สูงปี๊ดค่ะ
คุณตำรวจเขายังบอกเลยว่าวันนั้นคุณลุงท่านนี้ท็อปฟอร์มสุดแล้ว
Top form มากเลย เท่าที่ตรวจมาลุงนี่ฟอร์มดีสุดเลย
เขาให้ไม่เกินห้าสิบ อ่า ใช่ ซัดไปตั้งสองห้าแปด
คุณลุงไม่ยอมนะคุณลุงก็โวยวายบอกว่าเนี่ย กินมานิดหน่อยเองนะคะแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แบบคุยจนกระทั่งแบบคุณลุงเข้าใจโอเคโอเค
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
คือจะบอกแบบนี้นะในช่วงเจ็ดวันอันตรายเนี่ย
ก็โอเคมันยังไม่ครบเจ็ดวันอันตรายก็จริง
แต่พอเขานับตัวเลขสถิติออกมาแล้วมันน่ากลัวมากเลยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยอุบัติเหตุมันเยอะมากผู้เสียชีวิตก็เยอะแล้วส่วนใหญ่
เท่าที่ดูนะเหตุมันเกิดจากการไม่เคารพกฎหมาย
เคารพกฎจราจรกฎจราจรแรกที่ไม่เคารพเลย
ดื่มแล้วขับอ่านั่นแหละครับ
มันเลยเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตเยอะในช่วงนี้ครับ
แล้วค่ะเพราะฉะนั้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าระวังก็
เราก็ให้ความร่วมมือสักนิดนึงนะคะ ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องขับขี่บนท้องถนนมันยังไม่หมดนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้กับเหตุระทึก
นาทีระทึกจริงอย่างที่บอกตั้งสติก่อนสตาร์ท
ไม่งั้นเหยียบผิดอยากจะเหยียบเบรก
กลายเป็นเหยียบคันเร่งก็ พุ่งชนแบบนี้ครับ ไอ้ ยาอ่า
คนนี้

เนี่ยเนี่ย แล้วโอ้โห

ปั้ง อู้ตายแล้ว
เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับคือหน้าร้านทองป้าสิริ
อยู่ข้างธนาคารกรุงไทยสาขากาญจนดิตในตลาดกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ค่ะนี่ครับโอ้โหภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยครับ
นาทีที่พุ่งชนอย่างจังคนขับเป็นผู้หญิงรีบเปิดประตูลงมา
พลเมืองดีก็รีบเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเลยนะ
โอ้โหพบว่าเบื้องต้นเนี่ยรถเก๋งคันนี้นะฮะ
จอดอยู่ในสภาพที่พังยับเยินเลยหน้านี่ยับยูยี่เลยฮะ
ก็พุ่งเข้าไปชนร้านทองเต็มเต็ม ก็หายไปครึ่งคันนะเอาดูแล้วกันนะ อย่างเงี้ยโอ้โหเกือบครึ่งคันนะอย่างจังเลยอะ
ข้างหน้าพุ่งเข้าไปเลยอะเอ้าตรวจสอบความเสียหายเสร็จพบว่ามีผู้บาดเจ็บสองราย
นางสาวกรรัฐสมศุกร์อายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของร้านทอง
มีแผลนะครับฉีกบริเวณที่นิ้วมือทางข้างขวาเจ็บตรงมือนั่นแหละ
นิดเดียวนิดเดียวส่วนนางสาวน้ำคนขับมีแผลฉีกค่ะที่บริเวณศีรษะ
หลัง เอาอย่างนี้จากการ สอบสวนนะ ครับ แล้วก็ พบว่าคนขับเขาบอกแบบนี้ เหยียบ ผิด ตอน แรกจะเหยียบเอ่อเหยียบเบรก ค่ะ โอ้โฮดูภาพ ภายในสิคะ อ้อ เหยียบผิด
แต่กลายเป็นว่าเหยียบคันเร่งมันก็มิดเลยสิทีนี้เพราะจังหวะการเหยียบเบรกกับคันเร่งไม่เหมือนกัน
เหยียบคันเร่งก็จะค่อยแตะไปใช่ไหมแต่ถ้าเหยียบเบรกโอเคก็ต้องเหยียบหนักหน่อย
ก็กลายเป็นว่าพุ่งแรงเลย เนี่ยฮะทางตำรวจนะครับก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับนะครับว่า โอ้เข้าใจผิดอะ
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายเอาอย่างนี้เดี๋ยวบริษัทประกันเดี๋ยวเขาจะต้องมาดูแลด้วย
สรุปแล้วเนี่ยจะต้องมีการชดใช้กันอย่างไรนะครับเอามาดูเพื่อฝากเตือนกัน ตั้งสติก่อนสตาร์ทอันนี้มันเป็นคำพูดที่เราเตือนกันมาตลอด ค่ะ
หลายคนฟังแล้วก็ฟังเฉยแต่อย่างนี้มันเป็นเรื่องจริงและสำคัญมากพี่ฝน
ใช่ค่ะทางที่พุ่งเข้ามาเหมือนเหมือนน่าจะเป็นเหมือนทางสามแพร่งไหมคะแล้วก็ร้านทองนี้อยู่ตรงแบบ ตรงนั้นพอดีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ตรงนั้นพอดี
ฝนว่าน่าจะเป็นมือใหม่ด้วยน่าจะเป็นมือใหม่อาการตกใจเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าต้องควบคุมสตินะคะ
ก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะอะนี่ก็ยังอยู่ในเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกันค่ะพี่อาร์ม
คราวนี้ไปดูนาทีระทึกนะคะรถกระบะคันหนึ่งขับตามรถบรรทุก จะเจออะไรไปดูค่ะ
โอ้ โหนี่ขับ ตามเขาก็ขับของเขามาดีๆแล้วขับไปชนเขาเฉยเลยแล้วก็ตัวเองก็กระเด้งกระดอนไป นะคะโอ้โ ฮ โอ้โฮ
แต่ก็ขออย่าให้เป็นอะไรมากเลยนะคะเหตุการณ์ระทึกขวัญนี้นะคะคนดูเขาก็บอกต
เห็นว่ารถกระบะคันนี้ขับตามรถบรรทุกปูน อยู่ๆเขาก็ขับเข้าไปชนท้ายรถบรรทุกปูนซะงั้นน่ะ
แล้วก็กระเด้งกระเด้งลงไปลงข้างทางเลยนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า คือหลับในหรือเปล่าหรือไม่ก็ทำอะไรอยู่ในรถ
มีความเป็นไปได้นะว่าอาจจะหลับในเพราะไม่มีหรอกครับที่อยู่ขับไปชนเขาโดยตั้งใจอย่างนี้
มีอีกอย่างหนึ่งนะพี่อาร์มคือแบบว่าเหมือนทำของตก แล้วก็เหมือนก้มลงเก็บ เออ
แล้วพอโผล่หน้าขึ้นมาปุ๊บชนเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจจะพุ่งไปชนอะไรแบบนี้
ยังไงซะต้องเหยียบเบรก เพราะฉะนั้นแต่นี่ชนแบบพุ่งเข้าไปใส่เลยอะ ค่ะต้องเหยียบเบรก
แต่ว่าเอางี้ดีกว่าค่ะถ้าขับรถอยู่เนี่ยอะไรหล่นก็ปล่อยไปก่อนอย่า เพิ่งเก็บ จริง จริง
หรือถ้าอยากจะเก็บก็จอดข้างทางจอดเก็บก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณคลิปจากเฟซบุ๊กตะกรวดขับรถด้วยนะคะ
อีกสักหนึ่งเรื่องนะครับไปดูกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าสู่ช่วงการเดินทางกลับกันแล้ว
หลายคนที่ไปต่างจังหวัดกำลังจะขับรถกลับมากรุงเทพเพื่อ
เอาครับคุณผู้ชมเริ่มกันที่สายเหนือก่อน

การจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์
ตั้งแต่สามแยกอุทยานสวรรค์
บริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์นะคะ
แยกค่ายจิรประวัตินครสวรรค์

ตรงนี้มันเหมือนเป็นจุดเชื่อมระหว่างภาคกลางกับภาคเหนือ

ก็พูดง่ายจังหวัดนครสวรรค์เป็นประตูสู่ภาคเหนือถูกไหม

ส่วนฝั่งที่เราถ่ายให้ดูเนี่ยคือฝั่งที่กำลังวิ่งเข้าสู่กรุงเทพนะ

เช่นเดียวกับถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลกนะคะ
ตั้งแต่บริเวณทางแยกนวมินทร์
ไปจนถึงสามแยกอุทยานสวรรค์นะคะ
รวมระยะทางกว่าสามกิโลเมตรเลยนะ

ก็ยังถือว่าโอเคขับได้สะดวกสบาย
แต่ในช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ย
ก็อาจจะมีรถเพิ่มเป็นจำนวนมากขึ้น
มันเป็นไปได้ที่รถเนี่ยมันจะเริ่มติดในช่วงนั้น
อ่าก็คือเขาทยอยกันกลับมานะคะ

ลงมาอีกนิดนึงนะคะนิดมากไหม

ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธ ยา อ่าซึ่งตรงนี้นะคะรองรับปริมาณรถที่มาจากภาคเหนือแล้วก็ภาค อีสานเนี่ย โอ้ตรงนี้นี่รถ ติดประจำเลย เออ
ในช่วงเช้าสภาพการจราจรนี้ก็ก็ยังน้อยอยู่นะคะครับ
ก็ยังน้อยอยู่ซึ่งอยู่แถว สายเอเชีย

จะมุ่งหน้าจากทางภาคเหนือพาดผ่านมาแล้วก็ผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ

บริเวณหลักกิโลเมตรที่สิบสามตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แต่ก็ยังใช้ความเร็วได้อยู่นะคะ
ก็ถือว่าได้เรื่อยนะคะเช่นเดียวกันกับถนนพหลโยธินผ่านช่วงอำเภอวังน้อย ครับ
มาจากทางภาคอีสานนั่นแหละการจราจรก็เริ่มมีจำนวนรถปริมาณมากขึ้นแล้ว
ตอนนี้วิ่งกันเต็มทุกช่องทางจราจรเลยนะคะแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดี
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะแน่นหนาขึ้นตอนมืดๆค่ำๆอะค่ะอ่าก็คือจะทยอยกลับมาเพื่อที่เตรียมตัวเข้าทำงานตามปกตินะคะ
นี่เราก็มาให้ดูกันนะครับเพราะว่าหลายคนนะฮะก็เริ่มที่จะตัดสินใจเดินทางกลับกันในวันนี้

บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวรอวันอาทิตย์ก็ได้
มีที่ไหนก็มิตรภาพก็ใช้ย่อยนะคะไหนเป็นยังไงบ้างพี่
ไปดูกันหน่อยนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศของสถานีขนส่งด้วยนะ

คุณผู้ชมครับที่สถานีขนส่งนครราชสีมาแห่งที่สองนะครับ
บรรยากาศประชาชนฮะเดินทางมาจองตั๋วรถโดยสารปรับอากาศเพื่อเดินทางกลับมายังกรุงเทพมหานคร

คือเรื่องของเรื่องเวลาเรากลับไปที่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
กลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง
ขากลับเนี่ยของ
ข้าวของใช่ไหมของกินอะไรนู่น
ก็มาแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วเขาบอกเลยนะครับพื้นที่ทางภาคตะวันออกเนี่ยเขาบอกว่าคึกคักด้วย ผู้ประกอบการรถโดยสารหลายบริษัทนะครับ ต้องเพิ่มเที่ยวรถอย่าง น้อยเนี่ยรอบเนี่ยอืม ค่ะ อ้าว
เพิ่มสัก สองถึงสาม คัน เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการไงแต่ทาง ผู้ประกอบการรถโดยสารบอกว่า ค่ะ อา
อย่างนี้ก็อาจจะต้องมีการจำกัดที่นั่งผู้โดยสารเอาไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเที่ยวรถเพื่อลดความแออัด

เพิ่มเที่ยวรถแทนแทนที่จะให้ไปอัดอัดกันในรถเพิ่มจำนวนรถดีกว่า
ดีค่ะ ผมว่าก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะครับและทางสบคเองเขาก็เข้มงวดนะครับ
โดยเฉพาะคาดว่าวันนี้เนี่ยตลอดทั้งวันจะมีประชาชนเดินทางมาใช้บริการที่สถานีขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
แน่นทั้งวันแล้วคุณดูพื้นที่ใน การใช้รถใช้ถนนบางจุดบางพื้นที่เอาผมบอกแบบนี้นะต้องระวังเพราะว่าเขาอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่แบบว่าโอ้โฮ ค่ะ
เป็นถนนแบบว่าเบี่ยง คือ อาจจะใช้ช่องจราจรอีกช่องหนึ่งซึ่งเป็นทาง สวนใช้ในการระบายรถ ใช่ ใช่ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยขากลับระวังให้ดีนะไม่ว่าจะขาที่แบบว่าวิ่งเข้าสู่ต่างจังหวัดมันมีเหมือนกันไงเพราะงั้นคุณต้องระวังนะว่าเขาจะเปิดช่องจราจรพิเศษ
ไปออกอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็จะ ทำให้รถ ระบาย เออ ศึกษาเส้นทางจราจรให้ดี
ใช่ก็ทำให้รถระบายได้ดีนะคะ ครับ ก็ขอให้อ่า
กลับมาเดินทางโดยสวัสดิภาพ ใช่ไหมเราอยากให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยจริงๆนะครับ
แล้วค่ะ ช้าดีกว่าไม่ถึงผมบอกแบบนี้ ถูกต้อง
ค่อยมาค่อยไปใจเย็นเย็นนะครับ อืม ใจเย็นๆนะคะถึงแน่นอนค่ะ
เอาละค่ะเรื่องนี้เรามาเตือนภัยกันสำหรับใครที่พักผ่อนน้อยอย่างเช่นคุณอามเนี่ยค่ะ
พักผ่อนน้อยทำงานเยอะนะคะยังไงก็ระวังด้วยดูคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะจ๊ะ
โอ้โห นี่ค่ะอยู่ๆก็วูบไปเลย วูบ ไปเลยแล้วก็หัวกระแทกด้วยนะพี่อาร์มนะ เฮ้ยวูบไปเลย อะ
แล้วดูเด็กสองคนนั้นเขายืนงง เลย เขา ก็งงอะค่ะอ่าเมื่อหนุ่มคนนี้นะคะจู่ๆก็ล้มลงเลย
กลางร้านขายของเลยหัวนี่กระแทกกับพื้นอย่างแรง
โดยสาเหตุที่ทำให้หนุ่มคนนี้ล้มลงไปก็คือเกิดจากหนุ่มคนนี้ใช้ร่างกายหนักเกินไป
แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยนะคะจนทำให้เกิดอาการหน้ามืดแล้วก็โลกหมุนกระทันหันแบบนี้
นั่นไง ทำให้เขาพยุงตัวไม่ได้แล้วก็ล้มลงไปหัวน็อกพื้นแบบนี้เลย
นี่ก็อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหรือกระแทกที่หัวอย่างแรงนะ
ครับแต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วปลอดภัยแล้วแต่เขาก็หวังดีนะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อที่จะแบบว่า ให้ทุกคน เนี่ยเตือนภัยว่า อ่า อืม เตือนภัย อืม
อย่าทำงานหนักหักโหมเกินไปนะยังไงก็พักผ่อนให้เพียงพอ
อุ้ยแรงนะ คือฝนรู้สึกว่าเหมือนหัวเขาแบบ จริงจริง กระแทกเลย
แทกไปไปฟาดที่ชั้นอะแล้วก็เหมือนเหมือนมีความกระเด้งด้วยโอ้ย

เขาบอกว่าบางทีอาการอย่างนี้เรียกว่าภาพตัด

พูดแล้วเหมือนขำแต่มันมืดไปเลยแต่พอมันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ขำนะ ใช่ค่ะเพราะนั้นพี่
ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆวันไหนแบบว่าเอ้ยอ่านไม่ไหวก็มาเรียกพี่ฝนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ฝนว่างอยู่ ค่ะ เคยคิดจะพักแล้วครับ กลัวเขาให้พัก
อ้าวอ่าว
หมด นะ อ๋อ โอ เค ใช่ คิดจะพักคิดถึงหนี้สินนะฮะ ไป ดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเรื่องของสเต็ปในการยกล้อคือถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมและคู่ควรอย่างเช่นพื้นที่ที่เขาไว้ซ้อมแบบว่าเล่นผ่านโผนอะไม่ว่าสักคำ หรอกแต่ เล่นมาซ้อมมาขับอยู่แถอ่าอ่า ค่ะ วข้างทางข้างถนนกับจักรยานคู่นี้ไปดูกันหน่อยโอ้โหทำแบบนี้

หลานนะ จะตีให้ตาหลุดเลย ยังไง โอ้ตีให้ตาหลุด
ตีก้นไลน์ก็พอแล้วพี่ฝนพี่ฝนเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าโอ้มันใช่
เรื่องไหมล่ะเนี่ยมาปั่นจักรยานยกล้อเนี่ยฮะ
ตรงนี้รถสัญจรผ่านไปผ่านมามันน่าอันตรายนะ
ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยสมมุตินะยกล้อแล้วมันแถไปโดนรถคันอื่นเข้า
อุบัติเหตุเกิดและที่สำคัญตัวน้องน่ะจะเกิดอันตราย
มาฝากเตือนกัน นี่ เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดแถวบนถนนเขต ใช่ ค่ะ

เขาระบุแคปชั่นเอาไว้ระวังระวังขับรถมาดี
ในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบเจอเด็กแว้นสองคน
จะเรียกเด็กแว้นได้ไหมผมว่าอย่าไป เรียกเด็กแว้นเลย อ๋อ
เรียกจักรยานแว้นแล้วกัน จักรยานแว้น
เอางี้ละกันไม่ว่าเขาจะชอบอะไรผมก็ไม่ว่าหรอกนะ
ที่จะแบบว่าปั่นจักรยานผ่านผล
ผมจะบอกให้ถ้าซ้อมดีทีมชาติรออยู่นะ

ถูกต้องพี่ฝนอยากจะทำอย่างนี้ไปให้ถูกที่ถูกทาง
ไปในจุดที่เขาเนี่ยอนุญาตให้ได้เล่นให้ได้ซ้อมกัน
ผมไม่ว่าเลยนะแล้วยิ่งสำคัญถ้าทำแล้วเก่งทำแล้วดี

ใช่แล้วค่ะก็คือมันจะเป็นอาชีพได้ด้วย

อันนี้อาจจะแบบเออโดนผู้ใหญ่แบบว่าเออมองว่า
นะถูกต่อว่า
มาใช้พื้นที่ข้างถนนแบบว่าเอาง่ายถนนเลยอะ

ถ้าเกิดอันตรายขึ้นมานี่ก็คือว่าทั้งตัวเองและคนอื่นด้วย
บ่นเยอะเดี๋ยวก็หาว่าเออคุณชนะเดี๋ยวนี้

ก็เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้ไง

อยากจะให้ลูกหลานของเราปลอดภัยอะนะ ค่ะยังไงก็ดูแลลูกหลานของตัวด้วยนะคะจ้า ครับ
ไปดูต่อกันนะกับเรื่องราวเตือนภัยภายในบ้านกันบ้าง
การซ่อมบ้านบางทีก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีๆไปดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โอ้โหหน้าขมัมลงมาเลยนะคะโชคดีนะที่เพื่อนคว้าตัวได้ทัน
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ต้องเฝ้าระวังนะสำหรับช่างที่ซ่อมบ้าน
ก็ต้องใช้ความชำนิชำนาญแล้วก็ยังต้องระมัดระวังอุปกรณ์ด้วยนะ
ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันแข็งแรงมั่นคงไหม
แล้วก็ที่สำคัญก็ถึงแข็งแรงมั่นคงแต่ก็ต้องระมัดระวัง
เพราะว่าอันนี้จากจากที่ดูนี่แค่ก้าวพลาดเอง
ก้าวพลาดนิดเดียวเป็นจังหวะที่เพื่อนคือไม่ได้จับบันไดด้วยไงคะ
แล้วก้าวพลาดแล้วก็บันไดมันก็เลยโยกไปมาทำให้คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเสียหลัก
ทรงตัวไม่อยู่แล้วก็ตกลงมาแบบนี้
แล้วถ้าตกผิดท่าพี่อาร์ม ตกผิดท่าแล้วก็หัวหัวปากลงมา นั่นไง
มันก็จะยิ่งแย่นะนะคะมันอันตรายมากเลย
ฉะนั้นในบริเวณที่ซ่อมบ้านหรือว่า สถานที่ก่อสร้างอะไรต่าง
ยังไงก็ต้องมองรอบด้านนะจริงอย่ามองแค่แบบแค่แบบเอ้ยแค่นี้โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงนะว่าบ้านที่เขายังซ่อมอยู่เนี่ยพวกตะปงตะปูมันอาจจะเกลื่อนอยู่ตามพื้น
ใช่บางทีแบบว่าไม้ที่แบบว่าตอกตะปูไว้แล้วตะปูหงายขึ้นแล้วหล่นลงไป

คลิปนี้ด้วยนะฮะจากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าเจเมจะชิลไปไหนนะจ๊ะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยผมว่าหลายคนเคยเห็นบางคนก็ไม่เคยเห็น
เรื่องของรถเนี่ยบางทีเขาจะแต่งเขาจะมีแบบว่าแตะสติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นเอาไว้
สติ๊กเกอร์เคยเจอแต่แปะแบบนี้เอาไว้เนี่ยบอกตรงก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน

โอ๊ย ใบส่งรถก็มา
สงสารจริงๆเลย สงสารเนี่ยเมื่อไหร่จะได้แซงเขา ชีวิตไร้คู่มาอยู่ข้างหลังรถมีทะเบียนสมรส ดูดู
เขาคงชื่นใจ ก็ก็มันหลายเหตุผลผมว่าการแปะสติ๊กเกอร์หรืออะไรเนี่ยมันก็มีมีมีเหตุผลของมัน
เอาง่ายขำอย่างเช่นว่าแปะสติ๊กเกอร์เอาไว้ว่าข้างในรถมีเด็ก

ระมัดระวังหรือเป็นขับรถมือใหม่

แต่นี่แปะอะไรทะเบียนสมรส

คนขับตามเป็นผู้หญิงสงสัยจะโสด

จะแซงเขาไปไปแต่งงานเหรอคือจะแซงรถคันนี้ไป
เอางี้เอางี้เห็นแบบนี้คนโสดเขาบอกเลยว่าไตเลยจ้ะไตเลยจ้ะ
ตุยตรงนี้แหมแปะเอาไว้อย่างนี้
ถ้าเป็นผู้ชายเห็นก็จะคิดว่าแหมคนนี้เกรงใจภรรยา ใช่
ไปไหนมาไหนรู้เลยว่ามีภรรยาแล้ว
หรือถ้าภรรยาไปติดก็แสดงว่าเนี่ย ฉันมีสามีแล้ว
แม่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะตามไปติดติด
รอดูอยู่นะ
รอไปก่อนนะคะรอไปก่อน
เหตุการณ์นี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ
อยากจะแกล้งเขาต้องแกล้งให้สำเร็จนะ
ถ้าแกล้งไม่สำเร็จเนี่ย อาจจะโดนเอาคืนแบบนี้ค่ะ
อ้าว เป็นไง
กะจะผลักเขาให้ล่วง
แต่ตัวเองโดนเองนะคะ

แกล้งคงจะวิ่งมาแบบว่าตั้งใจจะผลักให้ตกลงไปเลย
แต่เขาไม่ตกไง แล้วทีนี้เขาก็แบบว่าตั้งหลักได้ นั่นไง
แล้วเขาก็โยนตัวเองเกมพลิกค่ะ
โยนตัวเองลงน้ำไปเฉยเลย

จริงแล้วน้องผู้หญิงเขาก็คงตัวเบาอะเนาะ
นิดเดียวก็ลอยแล้วนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารัก
เพราะฉะนั้นอยากจะแกล้งใครต้องแกล้งให้สำเร็จนะ
ไม่งั้นอาจจะเจอโดนแกล้งคืนแบบนี้นะคะ

ปลอดภัยเล่นอะไรกันก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ

ดูสิตั้งชื่อแบบว่ายากเหลือเกิน
เอางี้ละกันขอบคุณและขอบคุณ

แต่มาพี่อาร์มยังอ่านไม่ได้เลยอะ
เอ้าคุณผู้ชมฮะเรื่องของการใช้ชีวิตคู่บางครั้งบางคำ
มันต้องมีคำคมคำคมไปหาที่ไหน

มีรถหรูให้เธอนั่ง ไม่มีรถถังให้เธอขี่
ไม่ต้องเสียใจไปนะคนดี เดี๋ยวซื้อรสดีให้เธอกิน ดีให้เธอกิน

โอ้โ ห เป็นไง คำคม เขาไม่ธรรมดามีรถหรูให้ เธอนั่ง มีรถถังให้เธ อขี่ไม่ต้อง เสียใจไปนะคนดี
ไม่มีรถหรูให้เธอนั่งไม่มีรถถังให้เธอขี่
ไม่ต้องเสียใจไปนะคนดีเดี๋ยวซื้อรถดีให้เธอเจอ

เอาอย่างน้อยมันก็อร่อยแหละผมว่า
แล้วก็คนละราคาด้วยนะคะ
เอาคุณผู้ชมคำคมขำนะมาฝากกันเอาไว้
โอ้ยตายชื่อยาวย ยากด้วยแต่ไม่เป็นไรพยายามจะขอบคุณให้ได้ทุกคนจริง ยาวมาก
แล้วก็มาร่วมสร้างเสียงหัวเราะให้กับเราแบบนี้ครับ
เพราะว่ายุคนี้สังคมมันเครียดนะคะเราก็ต้องแบบว่าสร้างรอยยิ้มให้กันและกัน
วันนี้ฝนก็เล่น เล่น อ่าเดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะคะ มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายคลายเครียดดีค่ะ อุ้ยพี่ฝนก็เล่นเหรอ เดี๋ยวผมไปตามดู
เอาละค่ะเราไปเตือนภัยกันต่อนะคะสำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนนจริงเราก็เตือนกันบ่อยครั้งนะ
จริงครับ เพราะว่าเรารักแล้วก็เป็นห่วงจริงนะคะ

เนี่ยชนกันเต็มเต็มเลยนะคะจากเหตุการณ์นี้จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ของคุณตำรวจเนี่ยได้ขับขี่เปลี่ยนเลนออกมากลางคัน
ซึ่ง เขาก็ขี่ตามจักรยานอีกคันออกมานะคะเขา คาดว่าคงคงไม่มีอะไรหรอกนะคะ แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ อืม อืม อื
รถจักรยานไอ้จักรยานยาน จักรยานยนต์ของไรเดอร์นะคะเนี่ยพุ่งเข้ามาชนแบบเต็มๆเลย รถจักรยานยนต์
รายเดอร์ก็ไปนอนเจ็บอยู่ข้างทางแหละ แต่ก็ดีนะที่คุณตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากแล้วก็ คุณตำรวจก็มาช่วยไรเดอร์ไว้ด้วยโอ้ใช่ ครับ
จริงคือเราก็ไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกนะแต่ให้ดูตามภาพเอาละกันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นการขับรถขับถนนเนี่ยเราก็ต้องมอง มองซ้ายมองขวาจะ เปลี่ยนเลนก็อาจจะต้องมองก่อนอืมจริง ผมว่า
การเปลี่ยนเลนส์มันเป็นอะไรที่ สำคัญนะเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องมองให้เยอะแล้วก็ต้องตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะขับ เปลี่ยนเลนนะจ๊ะ ค่ะ ใช่
ไม่งั้นมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะจ๊ะฝากเตือนกันเอาไว้นะด้วยความเป็นห่วง
ยังไม่หมดนะอุบัติเหตุยังมีอีกเรื่องของความเร็วบอกแบบนี้ละกันอยากจะให้ชะลอกันหน่อย
ถ้าขับมาเร็วเกินพอจุดที่มันต้องตัดสินใจแล้วว่าจะหยุดหรือไม่หยุดเนี่ยบางทีมันหยุดไม่ทันอุบัติเหตุมันก็มาแล้วครับ
ให้ดูปฏิเหตุแบบนี้ก่อนพี่ฝนแต่ยังไม่ได้บอกนะใครผิดใครถูก
แต่ให้ระวังกันโดยเฉพาะเรื่องความเร็วเราสังเกตว่ารถเก่งเขาออกมาเนี่ยก็มาแบบช้านะ
ยิ่งถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วแล้วแล้วก็แน่นอนฮะจังหวะลงมันก็จะยิ่งเร็วมันต้องเร็ว
แล้วถ้าไม่ได้เหยียบเบรกมาเลยไม่ได้แตะเบรกอะไรเลย

พอถึงจังหวะแล้วเนี่ยก็ชนเข้าไปแบบนี้ครับ
พุ่งไปชนท้ายรถเก๋งแบบเต็มแน่นอนฮะได้รับบาดเจ็บ
มอเตอร์ไซค์อะเนาะ มันไม่เหมือนกันหรอกครับมอเตอร์ไซค์โอ้
เขาเรียกว่าหนังหุ้มเหล็ก เออใช่ไหมก็คือหนังเนื้อหนังของคนนี่แหละหุ้มเหล็ก
โอ้โหน่าสงสารนะครับแล้วเห็นแบบนี้เราก็เห็นใจนะ
เราเลยเอามาให้ดูกันเพื่อจะฝากเตือนไม่อยากให้ขับขี่โดยประมาท
และที่สำคัญเรื่องของความเร็วฮะเนาะ
แบบว่าถ้าขับเร็วเกินไปมันมีโอกาสจริงนะที่จะเกิดอุบัติเหตุ
เอาภาพแบบนี้นะครับเราได้มา

ทางศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีด้วยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะฝากเตือนกัน
ช่วงนี้อุบัติเหตุให้ดูกันเยอะเพราะว่าเป็นช่วงของการเดินทางเลยเลย

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

ฝากเตือนอีกหน่อยละกันอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ผมเข้าใจฮะทำมาเพื่อบรรจุ
บรรจุเยอะ บรรจุของก็ว่าไป ใช่ค่ะ
แต่บางครั้งบางคราบรรจุคนมาแล้วมากันเยอะ
บางครั้งบางคราก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ

โอ้โห ต้องเรียกว่าเทกระจาดนะ พี่ฝน
ไหมคือโอ้โหดูสิบรรจุมาตั้งกี่คน
บรรทุกมาอย่างน้อยมีห้าหกคนอะ
คือรถแบบนี้นะคะคือแบบคือ
สมดุลมันไม่ได้อยู่แล้วสมดุล น้ำหนักอะ ใช่
คือพอบรรทุกคนมาเยอะ
มันอาจจะเสียสมดุลบางจุดไง

ผมไม่แน่ใจนะไปโดนหลุมเขาหรือเปล่า
หรือว่าเบรกกระทันหันในจังหวะเร่งเครื่อง

ยกล้อนี่ไม่ใช่กาแฟนะคะ

ไม่ได้แบบว่ามีรถสัญจรไปมา

กับรถที่ดัดแปลงแล้วบรรทุกมา

ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้นะครับที่มาร่วมเตือนภัยกันฮะ

แล้วบางคนก็มาปลอบใจเหมือนกัน

แล้วก็จะบอกเขาว่างวดหน้าตามนะ
ตามนะ บางคนนะคุยเรื่องฉิวเฉียดในสนุก

ค่ะโอเคค่ะวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะคะ

คู่กัดสะบัดข่าวนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกา

เราปิดท้ายกันด้วยภาพน่ารัก
ของครอบครัวหรรษากันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ

สวัสดีค่ะ